ฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบ มกราคมกับทีมชาติคูเวต
โดยนายกรวีปริศนานันทกุลนะครับรักษาการประธานเจ้าหน้าที่
บริหารบริษัทไทยลีกจำกัดก็เปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐว่า
จะไม่เรียกนักเตะเข้ามาเก็บตัวในช่วงดังกล่าวนะครับ
ซึ่งจะทำให้มีเวลาถึง เก้า วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ
ทำให้ไทยลีกจะใช้โปรแกรมในช่วงนั้นแข่งขันนัดตกค้างไทยลีกในเกมเปิดสนามเลกที่สองทั้งหมดสี่คู่
หรือโปรแกรมอื่นๆที่สามารถจัดได้เพื่อทำให้ฟุตบอลลีกอาชีพในฤดูกาลนี้แข่งขันจบตามเวลาเดิมคือภายในเดือนพฤษภาคมนะครับ
ขณะที่เรื่องของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีมีโปรแกรมแข่งขัน
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
ทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยชุดนี้ก็เมื่อวานนี้ก็เดินทางมาให้สัมภาษณ์พิเศษนะครับกับทีมกีฬาไทยรัฐก็บอกว่า
ขอให้แฟนบอลนั้นรอลุ้นได้เลยนะครับเพราะมีผู้เล่นหน้าใหม่มาเซอร์ไพรส์แน่นอนน่าจะมีนักเตะที่แฟนบอลไทยต้องการนะครับ
ส่วนจูดเบลลูกครึ่งไทยอังกฤษของเชลซีมาดามแป้งก็เผยว่าเคยมีการพูดคุยกับคุณแม่ของเจ้าตัวมาแล้วครับ
เคยมีการพูดคุยกับคุณแม่ของจูดเบลแล้วแต่ก็
นักเตะลูกครึ่งที่คิดว่ามีความสามารถและอยากมาเล่นให้ภายใต้หน้าอกฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
ขณะเดียวกันก็น้องๆนะคะใน ที่เล่นอยู่นะคะชุดอายุอยู่ยี่สิบสามนะที่ยังไม่ถูกคัดเลือกหรืออะไรนะคะ
ทางโค้ชและทีมงานของเรานะทางแมวมองของเรากำลังมองหาช้างเผือกใหม่ๆอยู่